ที่มหาสารคามก็เหมือนกันนะคะ ประสบกนิกรที่นั่นก็ได้มีการแปรขบวนเช่นเดียวกัน
เป็นรูปต้นยางนาศิลปะฮูปแต้มอีสานค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงความอาลัยเพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม มีข้าราชการ นักเรียน นิสิต นักศึกษา และประชาชน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คน
มารวมตัวกันแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยการแปรขบวนเป็นรูปต้นยางนาค่ะ
นายเสน่ห์นนทโชติผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้นำประชาชนอ่านบทกลอนแสดงความอาลัย
และร่วมร้องเพลงต้นไม้ของพ่อก่อนที่จะร่วมกันยืนสงบนิ่งเก้านาที
จากนั้นได้ร่วมกันแปรขบวนเป็นรูปต้นยางนารูปแบบฮูบแต้ม
หรือว่าจิตรกรรมฝาผนังของอีสานท่ามกลางความโศกเศร้าของประชาชน
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
อนุรักษ์และทรงยกย่องให้ต้นยางนา
เป็นต้นไม้ที่มีค่าต่อประเทศชาติเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน
พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่จังหวัดมหาสารคาม
และมีพระราชดำริว่า เมืองมหาสารคามเป็นเมืองที่เหมาะกับการปลูกต้นยางนา
ชาวมหาสารคามจึงได้ปลูกต้นยางนากันเป็นจำนวนมาก
ทั้งสวน ไร่ นา สถานที่ราชการและในพื้นที่สาธารณะต่างๆ
โดยการแปรขบวนเป็นต้นยางนานั้นก็สื่อถึงพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่แผ่ภัยศาลกิ่งก้านสาขาออกเป็น เก้า ชั้น หมายถึงรัชกาลที่ เก้า
และมีลูกยางนาห้าลูกหมายถึงวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน
และจำนวนประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่าที่ใช้ในการแปรขบวนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คน
ตัวเลข สิบเก้า คือพระชนมพรรษาตอนเสด็จขึ้นครองราชย์
และเลข แปดสิบเก้า คือพระชนมพรรษาของพระองค์ค่ะ